แล้วก็เราก็คงจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของเขาไปแล้วในบทบาทของหัวหน้าผู้ฝึกสอน
แล้วก็อันดับในหลีกตอนนี้แน่นอนถึงแม้ว่าอาจจะยังขับเคี่ยวแชมป์กับทางชลบุรีไม่เต็มตัวมากนัก
แต่ผลงานในช่วงที่เหลือเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
เราอยู่กับทางโค้ชสุชินเอี่ยมฉลาดครับสวัสดีครับ

อยู่แถวเพชรบุรีตัดใหม่ก็เป็นที่พักของนักเตะทีมชาติ
ที่เราบันทึกเทปกันอยู่เนี่ยก็กำลังแข่งขัน

บทบาทของโค้ชสุชินนะครับในฤดูการนี้ กับครั้งแรกนะครับ
กับบทบาทโค้ชเต็มตัวเราคงจะคุยประเด็นนี้เป็นหลัก
นะครับเรื่องราวของวิธีการแนวคิดแล้วก็จุดเริ่มต้นว่าเป็นที่มาที่ไป
ก็ยังยังเล่นอยู่แล้วก็เหมือนกับอาจจะมีโอกาสได้จับกระดานบ้างตอนอยู่ที่
เกษมบัณฑิตตัดสินใจยังไงครับก้าวจากตรงนั้นมาแล้วมาทำมาทำทีมใหญ่อย่างแบงคอก
จริงน่าจะทำงานกับทีมแบบเล็กไปก่อนเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่ครับผมก็มันคิดว่ามันเป็นงานที่ท้าทาย
แล้วก็เป็นงานที่เรียกว่ายากพอสมควร
แต่ผมก็ได้มีเรียกว่าเป็นคนที่คอยปรึกษาอยู่ตลอด
ก็คือพี่โค้ชอุดมทวีสุข ซึ่งเป็นโค้ชของการท่าเรือ อ๋อ ครับ
ปรึกษาเขาตลอดว่า พี่ผมต้อง รับงานอย่างนี้ไหม
เขาก็ให้ข้อคิดที่ดีครับเขาบอกว่า
ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นโค้ชงานอย่างนี้คุณก็ต้องรับ

จริงแล้วน่าจะยังเล่นต่อได้ด้วย
จริงชื่อตัวเองก็ยังมีอยู่ด้วยนะ

แล้วโอกาสในการพอจะจับงานกับทีมใหญ่เนี่ยมัน

แต่ว่าเรื่องความมั่นใจที่โทรปรึกษาคนอื่นเนี่ย
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีความมั่นใจหรือเปล่า?
ไม่มันก็มั่นใจนะแต่ผมก็
โดมเขาก็เป็นผมคิดว่าเป็นทุกอย่างของผมก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นการเป็นไอดอลในการเป็นนักเตะไอดอลในการเป็นโค้ชเนี่ย
ผมยกให้พี่ดมเนี่ย เป็นต้นแบบของผมเลย

ก็คือ ถามว่ามันผมอยากรับงานไหมผมก็อยากรับนะ
แต่ผมก็ต้องปรึกษาเขา
มีอะไรก็จะต้องปรึกษาพี่ดมอยู่ตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหรือว่าการเป็นโค้ชเนี่ย

ช่วงแรกพอตัดสินใจรับงานแล้ว
วันแรกที่คุมน้องซ้อม
แน่นอนเคยเล่นกันในฐานะนักเตะ
เจอกันอยู่แล้วเจอในสนามก็ยกมือไหว้สวัสดีครับ ครับ

แต่พอไปอยู่ในสนามวันนั้น
คุมน้องซ้อมในฐานะโค้ชเนี่ย
มันมันน่าแตกต่างผมว่าพี่ผ่านมาเยอะ
คือรุ่นพี่กับรุ่นน้องมาเล่นเป็นนักเตะกันเนี่ย

แต่พอไปเป็นโค้ชเนี่ยมันต้องมองอะไรที่กว้างกว่า

ก็มีผู้จัดการทีมที่คุยกันสองคน
ส่วนนักเตะไม่มีใครรู้เลย

ก็คือไปถึงสนามวันแรก
บางคนก็คิดว่าไปเป็นผู้เล่นด้วยซ้ำ

ทุกคนก็คือความเป็นมืออาชีพ

ทุกคนก็คือความเป็นมืออาชีพ

เขาก็ได้เห็นผมในฐานะนักเตะมาก่อน
เขาก็ค่อนข้างยอมรับอะครับ
แต่ถามว่าวันแรกมันก็
มันต้องมีนิดนึงสำหรับการเป็นโค้ช ครับ
ในทีมใหม่และทีมใหญ่
กับนักเตะที่เคยเล่นด้วยกันมาเนี่ย

เขาก็โอเคสำหรับนักเตะทุกคนครับ

หรือว่าเราเราก็ต้องก้าวข้ามตัวนั้นมาเพื่อเป็นโค้ชแบบเต็มตัว
ใช่ครับมันก็คือเราก็ต้อง

แต่ผมก็เชื่อมั่นในทุกคนในนักเตะที่เขามี

แล้วส่วนวิธีการในการดู

เรามองออกได้ไงว่าเด็กคนนี้
จะต้องจะต้องถูกจับมาเล่นด้วยกันในชุดนี้
เพราะว่าผู้เล่นจำนวนมันเยอะด้วย

ผมก็คือช่วงแรกก็มาพยายาม
จัดไอ้คนที่มันมาด้วยกันเนี่ย
บางทีมาอยู่กับเพื่อนใหม่เนี่ย

ยังไงก็ได้ให้เล่นกับเพื่อนที่

ครับเพราะผมไม่ก็คือที่สำคัญเนี่ย
ผมเคยผ่านการเป็นนักเตะเนี่ย
การที่แบ่งนักเตะเนี่ย
แบ่งเป็นก็เป็นกลุ่ม

ทีมมันจะประสบความสำเร็จค่อนข้างยากครับ

ครับ อันนี้เป็นไอเดียหรือว่าปรัชญาในการทำทีม

ตั้งแต่ตั้งแต่คิดไว้ตอนเป็นนักเตะ

ก็เป็นปรัชญาของผมนะ

เขาไปเล่นกับอีกคนนึงไม่ได้เนี่ย

ผมพยายามจะคืออย่างหนึ่งอาทิตย์เนี่ย

ผมก็พยายามให้เขาซ้อมอยู่ในชุดเดียวกันอยู่ตลอดเวลาครับ อ๋อคือ

ใช่ครับเพราะในฟุตซอลลีกบ้านเราเนี่ย

แต่ละเกมมันก็ต้องไม่เหมือนกันนะครับ
ย้อนย้อนมองกลับไปตอนสมัยที่

ล้ายกับนักฟุตบอลอะบางทีไปบอกพ่อแม่ว่า
พ่อผมอยากจะเป็นนักเตะอาชีพ

ตรงนั้นครอบครัวถามกลับมาไหมครับว่าเป็นได้คิดอะไรอยู่อะ ก็ถามนะว่ามึงจะไหวเหรอ กับอาชีพนี้ มึงจะเลี้ยงครอบครัว ครับ
มันจะมั่นคงหรือเปล่าแต่ผมบอกคิดว่าผมคิดว่า มันก็เป็น อาชีพที่เรารักด้วย
รักกับอาชีพการเป็นนักเตะเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอาชีพที่เรารัก
แล้วก็เราทำแล้วก็มีความสุข เลยก็ต้องเลยตัดสินใจครับ โอ้โหแต่มัน
มันยากมากนะผมมองตอนนั้นน่ะคือไม่ได้มองถึงเรื่องรายได้เลยนะ

แล้วก็ไม่เคยมองถึงว่าเฮ้ยเล่นไปก่อนเว้ยแล้วเดี๋ยววันอนาคตติดทีมชาติแล้วเดี๋ยวเงินมันจะมา

ไม่นะเมื่อก่อน เล่นไปด้วยซ้อมฟุตบอลไปด้วยซ้อมฟุตซอลไปด้วย แข่งไปด้วย
ต้องวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ไปด้วยขับรถมอเตอร์ไซค์วินไปด้วย สมัยก่อน
บางที่ผ่านผ่านอะไรอย่างนี้มาเยอะทำอะไรบ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานบริษัท

แต่ช่วงเมื่อก่อนการทำงานเนี่ยแล้วก็มัน บางทีมเนี่ยเขาซ้อมเย็น
ในช่วงที่อยู่แคทเนี่ยแคทเขาซ้อมเย็นก็เราก็ทำงานได้แล้วก็ตอนเย็นก็ไปซ้อม
มันก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเราเล่นสโมสรไหนมันมีความเหมาะสมกันไหม
ใช่ครับแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากใช่
แล้วก็บางทีมันก็ ศักยภาพของเราเวลาไปซ้อมเนี่ยมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ก็คือเราแย่จากการทำงานเนี่ยเวลาไปซ้อมเนี่ยเราก็ทำให้สภาพร่างกายเราก็บางทีก็เหนื่อยล้าครับ อืม
อันนี้ก็คือที่ถามย้อนกลับไปเพราะว่าผมว่าน้องหลายคนผมเคยเห็นในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ก็ยังยังใช้ร่างกายหนักอยู่คืออายุน้อยมันยังทำได้ แต่พอมันไม่ไหวมันก็จะอายุเยอะไม่ไหวใช่ไหม ใช่
ใช่ครับแต่ตอนช่วงหลังเนี่ยผมคิดว่ามัน ถ้าทีมที่มันประสบความสำเร็จเนี่ย
เรื่องการจัดการเนี่ยค่อนข้างสำคัญ ไม่ว่าเป็นทีมใน หนึ่งถึงห้าเนี่ย
ช่วงนี้ผมคิดว่า ทุกทีมเนี่ยการจัดการเนี่ยสำคัญที่สุด
กับการเป็นนักเตะอาชีพเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากครับ
แสดงว่าก็ยังมองว่าจริงแล้วมันใกล้เคียงกัน ใช่ครับ แต่ละทีม
แต่เพียงแค่ว่ามันมาตายกันที่เรื่องความเป็นมืออาชีพในเรื่องการบริหารจัดการหลังบ้าน
ครับ อันนี้ก็น่าน่าติดตามในฤดูกาลหน้า ใช่ครับ
จุดที่ทางโค้ชสุชินทำช่วงที่ไปทำฟุตซอลสโมสรอาเซียน
มีความกดดันไหมเพราะว่าผมว่าผมว่าสโมสรหวังเลยนะ
คือลีกเนี่ยแน่นอนหวังอยู่แล้วแต่แต่ถ้าไม่ได้สโมสรอาเซียนเนี่ยกดดันกว่านะ
กดดันมากมากก่อนไปเนี่ยทางประธานสโมสรเนี่ย
บอกว่าทำอย่างใดก็ได้ต้องได้แชมป์อย่างเดียว

ต้องได้แชมป์อย่างเดียวต้องเอาถ้วยกลับประเทศไทยให้ได้ครับ

แต่ก็คือ มันก็คิดว่าผมก็คิดว่า เราก็ต้องทำให้ได้นะ
แต่ถามว่ามันยากไหมยากมากสำหรับการไปคว้าแชมป์ที่อินโดนีเซียเนี่ย

ผมว่าดูแล้วมันก็มันเกมมันก็คือบางทีเรายิงขาดแต่มันไม่ได้ง่ายไงกว่าจะยิงได้
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราไม่มีนักเตะต่างชาติเลย
การไปเนี่ยค่อนข้างก็คือเป็นนักเตะไทยล้วน
แล้วที่สำคัญก็มีตัวดาวรุ่งที่ติดไปด้วยกับทีมเนี่ย

ส่วนตัวภูมิใจไหมกับแชมป์แรกที่เป็นที่เป็นแชมป์อนาชาติด้วย

ตอนช่วงที่ผมเป็นนักเตะก็ไม่เคยได้แชมป์สโมสรอาเซียนกับการท่าเรือ

กับ ช่วยถ้วยใบแรกอย่างนี้ผมค่อนข้างภูมิใจมาก
สำหรับการคว้าแชมป์ที่อินโดนีเซียครับ
กลับมาเรื่องของทีมชาติบ้างการได้เข้ามาอยู่ในแคมป
ทีมชาติเป็นนักเตะอารมณ์มันก็อีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันก็ถือว่ารวดเร็วมาก

ความรู้สึกที่เราได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศการเป็นผู้ช่วยโค้ชเป็นยังไงครับ
ความรู้สึกแรกที่ตอนที่ปูปิดโทรไปบอกว่าให้มาเป็นผู้ช่วยของปูปิด
ผมคิดว่า คิดว่ามันไม่ใช่อะคือ บางทีผมคิดว่ามันเร็ว ครับ
แต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับปูปิดแล้วก็ทางงานทีมงานสตาฟเนี่ย ที่ให้โอกาสผม มาร่วมงานกับปูปิด
ถามว่าดีไหมดีมากสำหรับผมในการเป็นผู้ช่วยของครูปิ๊ด
ผมก็พยายามที่จะช่วยทำงานให้เต็มที่
บรรยากาศการทำงานมันเป็นไงครับในในแคมป์ทีมชาติที่เข้ามาเรามีหน้าที่อะไรบ้างที่จะต้องแลกเปลี่ยนกับทางปูปิสครับ
ก็มีหน้าที่หลาย ๆ อย่าง เช่น การฝึกซ้อมเนี่ยเราก็พยายามต้องดูแลนักเตะ
เวลาบางสิ่งบางอย่างที่ปูปิดให้แก้เนี่ยเราก็ต้องไปบอกกับนักเตะว่าคุณต้องแก้แบบนี้สิ่งที่ปูปิดต้องการ
เขาให้เราเราสามารถที่จะช่วยข้างสนามได้เลยครับ ใช่ครับ

หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือเรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยหรือช่วงเวลาแข่งขันเนี่ยได้หลายๆสิ่งอย่าง
ผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ผมจะต้องพัฒนาต่อยอดกับสโมสรต่อไปแล้วก็กับทีมชาติต่อไปครับ
โค้ชต่างชาติเขามีความแตกต่างจากจากโค้ชไทยยังไงบ้างในมุมมองของโค้ชสุชินที่แบบได้เข้ามาในแคมป์ทีมชาติเนี่ยเราคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกันแต่มันมีมุมอะไรที่มันแตกต่างบ้าง
เรื่อง สิ่งแรกที่โค้ชต่างชาติเขาเน้นย้ำเนี่ยเรื่องการมีระเบียบวินัยการตรงต่อเวลาเนี่ยสิ่งนี้ผมคิดว่าสำคัญที่สุด
แต่ถ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็พออะลุ่มอล่วยกันได้แต่สำหรับปูปิสเนี่ยเรื่องนี้สำคัญไม่ว่าการมาฝึกซ้อม การร่วมรับประทานอาหารเนี่ยสิ่งนี้สำคัญที่สุด

ถ้าใครมาช้าหรือมาสายเนี่ย โดนด่าแน่นอน

อย่างน้อยคือเหมือนกับเขาฝึกให้ให้อยู่ร่วมกัน

เพราะมันต่างสโมสรด้วยนะ ใช่ครับแต่

เรื่องการมาร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันเนี่ย

ครูปิ๊ดห้ามเล่นโทรศัพท์เลย

อันนี้มันเป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่เราคิดว่า เราจะลองเอากลับไปทำดู อืมอันนี้แตกต่างจริงนะพวกต่างชาติแต่มันก็แล้วแต่สไตล์ ใช่ ใช่ครับ
แต่ละคน ใช่ครับใช่ครับ คราวนี้มาพูดถึงรายการต่อไปจบจาก Thailand ไฟว์เนี่ยแน่นอนมันเป็นชิง

แล้วก็วิธีการในการรับมือกับสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง

นักเตะไทยเนี่ยเป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพมีศักยภาพอยู่แล้วแต่ที่สำคัญเนี่ย
ถ้าเจอกับเขาเนี่ยคนดูเขาเต็มสนามแน่นอน
แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ในนักเตะชุดนี้

เขาก็เชียร์ฟุตบอลค่อนข้าง ใช้ได้ครับ

ก็มีโอกาสนะครับที่จะเจอกันในรอบต่อไปเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเราแพ้ทีมในอาเซียน
ทีมแรกเราก็แพ้อินโดนีเซียนะครับดังนั้นเนี่ย
ได้กลับไปแก้ตัวในถิ่นของเขาก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ

ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทีมไทยจะป้องกันแชมป์ในสมัยหลัง
ที่แน่นอนตั้งแต่ดูทีวีอยู่เนี่ย

อยากจะเป็นนักกีฬาบางคนเป็นนักกีฬาอาชีพอยู่

รวมถึงไอดอลของพี่เองที่อาจจะดูทีวีอยู่
อยากจะอยากจะฝากอะไรถึงเขาอยากจะพูดขอบคุณอะไรเขาบ้าง
กับอดีตจนถึงปัจจุบันที่เราเราก้าวมาถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้วครับ
ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบคุณสำหรับโค้ชอุดมทวีสุขที่เป็นเรียกว่าเป็นทุกๆอย่าง
สำหรับผมไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักเตะ จนตลอดการเป็นโค้ช
เขาเป็นต้นแบบที่ดีของผมก็ต้องขอบคุณ
และที่สำคัญอันดับที่สองผมก็ต้องขอบคุณสำหรับทีมชาติไทยแล้วก็ปูปิ๊ด
รวมถึงชิงแชมป์อาเซียน แล้วก็สำหรับน้องๆในชุดนี้ผมก็คิดว่าเขาก็เป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพ
มีศักยภาพแม้ผู้เล่นบางคนจะเป็นหน้าใหม่สำหรับรายการ สองรายการนี้ครับ
แต่คิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีและที่สำคัญ นักเตะเยาวชนที่ต้องการติดทีมชาติ
ผมคิดว่ามันช่วงนี้มันเป็นฟุตซอลที่เรากำลังบูม เราก็ต้องพยายามแสดงและที่สำคัญเนี่ย
คุณก็ต้องพยายามเป็นนักเตะที่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการมีระเบียบวินัยตั้งใจฝึกซ้อมและที่สำคัญคุณก็ต้องพัฒนาควบคู่กันไป
คุณจะเลือกสิ่งใดไม่ได้ผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญ
ทีมชาติไทย
พอขึ้นมาเป็นโค้ชแล้วถือว่ายังเป็นน้องใหม่มากแต่ผลงานนั้นยอดเยี่ยมนะครับ
เยี่ยมเกินประสบการณ์แต่เจ้าตัวนั้นก็ยังต้องเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็วิชาต่อไป

หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องที่ดูทีวีอยู่นะครับ
แล้วก็อยากจะมีอนาคตที่ดีนะครับ

ก็เชื่อว่ามันจะหาเลี้ยงตัวเองได้

ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ
ซึ่งอยู่แถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
ก็เป็นโรงแรมระดับสี่ดาวที่

เราก็ขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำไว้